ถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมจะเข้ามาทำอะไรให้
เราเคยถามผู้สมัครไปหลายคนว่าถ้าเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกเลยที่จะทำเนี่ย
จะทำอะไรนะวันนี้ไปถามเพิ่มเติมนะครับ
สำหรับท่านที่ยังไม่เคยสอบถามกัน
ดูคุณสกลทีพัทยากุลหน่อยนะฮะ
นี่เป็นผู้สมัครผู้ว่ากอทมหมายเลขสามนี่ลงอิสระนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะคุยกับดรเอ๊ด้วยนะฮะดรเอ๊

คุณสกลทีเนี่ยบอกว่าหากได้เป็นผู้ว่ากอทมนะก็ต้องไปดูเรื่องของนโยบายก่อน
ทีนี้ไอ้นโยบายเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย
มันเป็นเวลาที่มันจะต้องใช้ในการตรวจสอบ
แต่วันแรกที่เข้าไปเป็นผู้ว่ากอทมเนี่ยจะเข้าไปถึงเนี่ยคือ
เอางบประมาณของกรทมมาดูให้หมดเลย
ส่วนไหนที่ไม่สำคัญนะจะยกเลิกให้หมด

ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับผู้สมัครหมายเลขสี่จากประชาธิปัตย์
บอกว่าสิ่งแรกที่จะทำถ้าได้เป็นผู้ว่ากรทมคือแก้ปัญหาโควิด
เพราะหากแก้ปัญหาโควิดได้ทุกอย่างจะดีไปด้วย
ทั้งเรื่องการท่องเที่ยวหรือว่าหมอพยาบาล
ก็จะมีกำลังไปดูแลผู้ป่วยโรคอื่น
แล้วก็จะเอางบประมาณเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาส่วนอื่นได้ด้วย
จำไม่ผิดนะฮะ จะเป็นผู้ว่าที่ภายในหนึ่งร้อยวัน
จะลงไปจัดการเรื่องโควิดไปกระชับการทำงานนะครับ
แล้วก็เติมกำลังให้บุคลากรทางการแพทย์

เพราะถ้าเกิดโควิดดีนะครับอะไรดีไปหมดครับ
คนได้กลับมาทำงานทุกอย่างก็เปิดตามปกติ
สองนักท่องเที่ยวก็กลับมานะครับ
สามหมอพยาบาลจะได้มีกำลังไปช่วยคนอื่นในโรคอื่น
และสี่งบประมาณกทมจะได้ไปใช้ในเรื่องจำเป็นอื่นๆด้วยนะครับ
จะไปดูเลยว่างบส่วนไหนที่มันตั้งไว้
แล้วผมคิดว่าไม่จำเป็นเนี่ยผมจะยกเลิกให้หมดนะครับ

เพราะผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยงบประมาณมันกระจุกอยู่ในโครงการใหญ่

เดี๋ยวลองฟังผู้สมัครอีกสักสองท่านที่ตอบคำถามเดียวกันนี้นะคะ
นายสุภาชัยตันติคมผู้สมัครหมายเลขสิบ
นายโคสิตสุวินิจิตผู้สมัครหมายเลข ยี่สิบสี่
คุณสุภาชัยบอกว่าสิ่งที่ประกาศได้ทันทีก็คือ

เชิญชวนเกษตรกรมาขายของราคาถูกให้กับคนกรุงเทพเพื่อลดค่าใช้จ่าย
แล้วก็จะตั้งคณะกรรมการเขตทั้งห้าสิบเขต

แก้ไขปัญหาเร่งด่วนให้กับชุมชนทั้ง ห้าสิบ เขตที่มีปัญหาไม่เหมือนกัน
คุณโคสิตบอกว่าร้อยวันแรกจะแก้ปัญหาปากท้องของคนกรุงเทพก่อนเลยค่ะ
ต้องทำให้กรุงเทพเป็นเมือง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จะได้เพิ่มพื้นที่ทำมาหากินเพิ่มรายได้
เริ่มจากการให้บริการของสำนักงานเขต ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
เท่ากับช่วยปลุกเศรษฐกิจที่ซบเซาให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
สิ่งแรกคือผมจะตั้งคณะกรรมการประจำเขตนะครับ ทั้ง ห้าสิบ เขต
ซึ่งประกอบด้วยผู้นำชุมชนนะครับตัวแทนกทมผู้เชี่ยวชาญ
และผมจะเป็นประธานเพื่อจะลงไปพื้นที่แก้ปัญหาเร่งด่วนให้ชุมชนทั้งห้าสิบเขตเลย
ทำได้จริงเพราะว่าเรื่องนี้ศึกษามานานแล้ว
เรื่องนโยบายเรื่องกรุงเทพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นจุดที่คนเดือดร้อน
เวลานี้ไปติดต่อกรทมต้องไปเวลาราชการบางทีต้องลางานไป
ทิ้งเวลาทำหากินไปต้องลาเรียนไปไปทำบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับ
รถก็ไปติดแออัดอยู่ที่ที่เขตทุกเขตและยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่อันหนึ่งที่ต้องทำทันที
ก็คืออะไรทำมาหากิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้เป็นผู้ว่าปุ๊บออกคำสั่งได้เลย เหลืออีกสิบสองวันนะฮะ ใช่ค่ะเรานับถอยหลังให้เลยหน้าจอแบบนี้ค่ะ อะเดี๋ยวกลับมา อ่า